คุณผู้ชมฮะมาดูแม่ค้าบรายนี้
เป็นแม่ค้าขายเครปนะฮะ
ลูกค้าให้ทำอะไรแม่ค้าจัดให้ได้หมดเลย
แค่ลูกค้าบอกเอาสั่นสับก็ได้หยุดก็ได้โยนก็ได้
แปะก็ได้จิ้มก็ได้อะไรก็ได้หมดเลย

เออไปดูกันฮะว่าแม่ค้าคนนี้เป็นอะไรนะฮะ
ชอบมาเลยอย่าปิว หยุด
หอย หยุด
คัดขังด้วย

ต้องสีจะทำยังไง

ก็คือเป็นแม่ค้าบ้าจี้ครับ
ได้นำมาโพสต์นำมาเผยแพร่ไว้
เห็นถึงความน่ารักของแม่ค้าขายเครปร้านเจ้าประจำ

ทำตามทุกอย่างที่สั่งนะ
ไม่ว่าจะสั่นจะสับให้หยุดให้โยนให้ร้องเพลง
Happy Birthday อะไรมีหมดเลย
ลูกค้าก็ชอบมาแกล้งแม่ค้ารายนี้
แม่ค้าก็บ้าจี้ทำทุกอย่างจริงนะฮะ

เขาบอกเรียกรอยยิ้มกันไปตามกันนะครับ
เออแม่ค้าถูกแกง โดนแกล้งนะคะ

ส่วนนี้มีคนมา Happy Birthday แม่ค้าก็ Happy Birthday to you.
เนี่ยคนบ้าจี้นะคุณผู้ชม